เวลาที่เราเห็นคลิปข่าวไลฟ์ระหว่างตำรวจกับรถคู่กรณี
จะผิดกฎหมายหรือเปล่าก็ตามแต่ส่วนใหญ่
คนที่ตกเป็นจำเลยกับสังคมเนี่ย คือตำรวจ คือตำรวจ

จะเล่าให้ฟังแบบนี้คือตำรวจก็ไปตรวจเรื่องของรถบรรทุกที่ผิดกฎหมาย
คือรถคันนี้คือบรรทุกของผิดกฎหมายคือ
ของที่บรรทุกเนี่ยออกมาล้นตัวรถ
ตำรวจก็พยายามที่จะไปขอใบขับขี่เพื่อเขียนใบสั่ง
แต่ปรากฏว่าคนขับรถบรรทุกเล่นแง่ค่ะ
เขาเล่นง่ายไงเดี๋ยวไปดูคลิปนี้นะคะ
พี่ก็แสดงใบอนุญาตขับขี่เขาก็ออกใบสั่งให้ก็จบ เอ้า ยื่นบนตัวรถแล้วมีเศษวัสดุตกหล่นข้างหลัง
ไม่ตกพี่ก็มาดูสิมันมีเศษหินมาดูอยู่ มันมีเศษหินอยู่ข้างหลังพี่
พี่ไม่ดูพี่จะรู้ได้ยังไงอะก็ผมเห็นแล้วผมถึงเรียกแล้วมันทุกว่าง
พี่ก็แสดงใบขับขี่เขาออกใบสั่งให้แค่นั้น เอาเลยครับพี่ถ้าพี่ผิด
แต่พี่ไม่ยอมรับผิดผมชอบแล้วพี่ ผมรับผิด ผิดพี่ก็แสดงมาสิ
มันตามขั้นตอนผมก็บอกว่าพี่แสดงเสร็จเขียนเสร็จก็เขียนมาเลย
เขียนได้ไงผมไม่รู้จักชื่อพี่ผมจะเขียนได้ยังไง
คุณเขียนมาเลยจะให้ตำรวจเขียนใบสั่งเลยโถแล้วคุณไม่ให้ใบขับขี่
เขาจะรู้ชื่อเสียงเรียงนามคุณได้ไงถูกไหม จะเขียนอะไรล่ะ
คือตำรวจเองก็ทำตามหน้าที่อะค่ะ แล้วคนขับรถบรรทุกเนี่ย ครับ
ก็พยายามที่จะลักษณะคือขู่ตำรวจอะนี่เดี๋ยวผมไลฟ์เลยนะเดี๋ยวผมสดเข้าเพจ
นักรบด่านเถื่อนของนายเกลียงไกรไทยอ่อนนะคือเพจนี้เขาชอบออกมาแฉกัน
เรียกรับสินบนของตำรวจไงคิดว่าตำรวจจะกลัวแต่ตำรวจเขาทำตามหน้าที่
เขาไม่กลัวหรอกค่ะ เอาสิเอาเลย

คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าพระจันทร์ลายกระต่าย
นำมาโพสต์พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่าที่เรียกตัวเองว่านักรบด่านเถื่อน
พวกคุณพยายามเรียกร้องความยุติธรรมแต่บรรทุกกว้างเกินตัวรถผิดกฎหมาย
เป็นอันตรายต่อผู้ใช้เส้นทางร่วมแถมยังมาเล่นแง่กับตำรวจที่ทำตามหน้าที่อีก
ดีนะที่เจอตำรวจใจดีไม่งั้นป่านนี้พี่อาจจะไปนอนเล่นในคุก
ฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานไปแล้วค่ะนี่นะอย่ามาเล่นง่ายกับตำรวจค่ะ
ถ้าผิดก็ยอมรับผิดนะคะเพราะฉะนั้นคุณไลฟ์สดเนี่ยเท่ากับว่าเป็นหลักฐานมัดตัวคุณเองนั่นแหละ
เพราะคุณทำผิดจริงถูกไหมบรรทุกเกินกว่ากฎหมายกำหนดแล้วก็ไม่ควบคุมเรื่องของสิ่งที่ตัวเองบรรทุกมาให้อยู่ในตัวรถด้วย